นายกรัฐมนตรีก็ยอมรับนะครับว่าเหตุระเบิด สาม จุดที่จังหวัดปัตตานียังสรุปไม่ได้นะครับว่า
เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดหรือไม่
แต่ว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีกลุ่มคนพยายามที่จะบิดเบือน
ทำให้ทำรัฐมนุนปลอมที่ตัดเนื้อหาที่เกี่ยวกับศาสนาอื่นออกจากร่างรัฐมนูล
ทำให้เข้าใจว่ารัฐบาลสนับสนุนแต่ศาสนาพุทธเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังหาตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังอยู่ครับ

ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นวันที่ สอง กันยายนนี้หรือไม่

ซึ่งรัฐบาลไทยต้องเป็นฝ่ายกำหนดวันเอง
แต่ขออย่าขยายความหรือว่ากดดันให้เกิดความเสียหาย
ว่าเหตุระเบิดเกี่ยวข้องกับความไม่สงบ
เพราะทุกครั้งที่จะพูดคุยจะมีเหตุไม่สงบเกิดขึ้น
จนไม่สามารถพูดคุยกันได้
เปิดเผยนะครับว่าการพูดคุยสันติสุขยังไม่ได้หยุดชะงัก
เพราะฝ่ายปฏิบัติยังคงเดินหน้าต่อไป
ทั้งการพูดคุยอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการ
ซึ่งเชื่อว่านะครับหลังจากที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เดินทางไปพูดคุยกับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของมาเลเซีย
ก็จะมีความคืบหน้าด้านความร่วมมือระหว่างกันมากขึ้นครับ